เรื่องเชื้อเพลิงที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ

ทำให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เห็นชอบให้ปรับขึ้นค่าไฟฟ้า
งวดระหว่างมกราคมปี
จนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับวันนี้เป็นพาดหัวในหน้าข่าวเศรษฐกิจ
ต้นทุนน้ำมันก๊าซพุ่งกปภเคาะขึ้น เอฟ ที
อวมรับปีใหม่จ่อใช้ไฟแพงคุณ
คือแปลว่าเราต้องควักเงินควักกระเป๋าสตางค์
จ่ายค่าไฟแพงขึ้นอีกแน่นอน
หรือว่าเราจะช่วยกันประหยัดไฟดี

นางสาวนฤพัฒน์อมรโคสิตโฆษกสำนักงาน
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.

มีมติให้เรียกเก็บอัตราค่าไฟฟ้าผันแปร

เพิ่มขึ้นจากงวดก่อน สี่ บาท สามสิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ

ซึ่งเป็นผลมาจากราคาเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า

ทำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเฉลี่ย
บาทหกสิบสี่สตางค์ต่อหน่วย
จากปัจจุบันจ่ายอยู่ สามบาทหกสิบ สตางค์ครับ
กกพคาดการณ์ว่าราคาเชื้อเพลิงจะยืนอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าในระยะต่อไปยังคงอยู่ในภาวะขาขึ้นครับ
ดังนั้นเพื่อบรรเทาภาระค่าคลองชีพให้กับประชาชน
กกพกกพก็ได้ดำเนินการมาตรการ
ทั้งการบริหารจัดการและมาตรการทางการเงินเข้าไปดูแลการปรับตัวให้เป็นไปได้อย่างราบรื่น
ลดสัดส่วนนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลว
เลือกแหล่งผลิตไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำ
และเม็ดเงินลงทุนที่ไม่ได้ลงทุนตามแผนมาชดเชยต้นทุนการผลิตไฟฟ้าครับ
รวมหมื่นล้านบาทเอางบหมื่นล้านบาทเข้ามาดูแลตรงนี้ไว้ด้วย
ในตลาดโลกที่มีแนวโน้มลดลงอีกด้วย

เพราะว่าการเรียกเก็บอัตราค่าไฟฟ้าผันแปร
เรียกเก็บกับประชาชนเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหกสอง
ที่ต้องปรับเพิ่มขึ้น สี่จุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย

ปัจจุบันนี้คือติดลบ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยคุณ

ก็เลยมีความจำเป็นเพราะว่าต้นทุนน้ำมันโลกนะฮะ
ก๊าซก็ราคาพุ่งเหมือนกันนะครับ
จำเป็นต้องมีการปรับในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ฟังจากพี่ทิเป้มาเนี่ยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่ามกรากับถึงเมษาหกสองใช่ไหม
แต่ทีนี้หลังจากนั้นก็ต้องไปรอดูต่อค่ะ
เพราะว่าแนวโน้มค่าไฟงวดพฤษภาไปจนถึงสิงหาปี หกสองเนี่ย
ทิศทางก็ยังจะคงเป็นขาขึ้น
เพราะว่าราคาน้ำมันที่มันจะสะท้อนไปยังราคาก๊าซย้อนหลัง

แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ทางกกพเอง

เพื่อที่จะบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วก็อยากให้กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
คุณผู้ชมอยากจะได้รับข้อมูลหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทางกรกภจะเผยแพร่รายละเอียดทั้งหมดผ่านเว็บไซต์ด้วยน่าสนใจนะ
เราลองเข้าไปติดตามรายละเอียดดูนะครับใช่

ลองไปศึกษารายละเอียดกันก่อนที่เราจะต้องควักเงินจ่ายค่าไฟ